พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
บิ๊กชัยอแสนศึก เปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับสิงห์สิทธิ์เจ๊ปริม
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆ
กับมวยไทย ห้า ยก พบกับมวยคู่เอก นนทฤทธิ์เคซ่ายิม
ปะทะเม่นนออนุวัฒน์ยิม
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธ์แท้ห้ามพลาด